ต้องบอกว่าการทำความดีเนี่ยเขาบอกว่าทำยาก
แต่ก็ทำได้เหมือนกับนักร้องหมอลำเสียงอีสานคนนี้ค่ะ
พี่สิริพรอำไพพงศ์ที่ขอเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือพี่สิริพรเขาขึ้นชื่อเรื่องของการทำความดีอยู่แล้วนะคะ
และพี่สิริพรเองก็เห็นด้วยแต่การกระทำของเธอค่ะ
ไม่คิดที่จะหยุดทำความดีเดินหน้าสร้างบุญอย่างต่อเนื่อง
ต้องบอกว่าพี่สิริพรเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะ
ที่ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดีในการทำนุบำรุงศาสนาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัดที่จังหวัดบ้านเกิดอุดรธานีนะคะ
รวมไปถึงในทุกปีค่ะเจ้าตัวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานอุปสมบท
ให้กับชายไทยที่อยากบวชแต่กำลังทรัพย์ไม่พอนะคะ
โดยนักร้องลูกทุ่งเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ในฐานะคนที่เกิดบนแผ่นดินไทยและนับถือศาสนาพุทธ
ตั้งใจจะเดินหน้าทำทุกอย่างที่จะทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ถ้าเลี่ยมใสแล้วเนี่ยเลี่ยมใสในพุทธศาสนาเนี่ยจะทำต่อเนื่องกันเรื่อยๆถึงไม่มีเวลาก็มีการส่งปัจจัยไปผ่านคนนู้นคนนี้หรือว่าผ่านบัญชีธนาคารไปอย่างนี้ก็มีนะคะทำบุญทำยากไหมยากทำง่ายไหมง่ายเราจะทำหรือเปล่าถ้าเราทำมันก็ไม่ยาก ในการสร้างบุญถามพี่นางว่าเสร็จหรือยังในการสร้างบุญเราสร้างไปเรื่อยๆ
ไม่มีวันจบสิ้นจนกว่าจะถึงอายุไข
สร้างคุณงามความดีไม่มีใครเอาของเราไปได้ค่ะ
มีแต่ดีกับดีถึงครอบครัวและตัวเราด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพี่สิริพรนะยิ่งให้เหมือนยิ่งได้
กิจการคลินิกที่เปิดให้กับลูกสาวบุญธรรมเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหเจริญรุ่งเรืองมาก
มีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ผลดีเนาะก็ต้องมีการตอบแทนผลกรรมของความดีกลับมาบ้างนั่นเอง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำความดีทุกคนเลยนะคะ